มีท่านผู้ชมส่งความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะทีเดียวนะครับ
บางท่านก็เสนอแนะข้อมูลเพิ่มเติมมาด้วยว่าควรจะวางมาตรการยังไง
หลายท่านก็บอกว่าโอ้อย่าพึ่งเลยอีกสักเดือนหนึ่งเถอะ

กลัวจะกลับมาอีกเอาให้แบบให้มั่นใจกว่านี้หน่อย

เป็นข้อเสนอจากทางประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับ
เกี่ยวกับการที่จะคลายล็อกถ้าจะเปิดขึ้นมาได้เนี่ย
ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าหรือว่ากิจการสถานที่ประกอบการอะไรก็แล้วแต่
ประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยบอกว่าควรแบ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงต่าง

โดยนายกลินสารสินประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
บอกว่าหอการค้าได้จัดทำแนวทางการทดลองเปิดสถานประกอบการต่าง
หลังจากสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย
โดยเกณฑ์พิจารณาจะเลือกจากพื้นที่จัดแบ่งโซนสามกลุ่ม

โซนสีเขียวกลุ่มนี้คือกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่ำ
อันนี้สามารถเปิดให้บริการได้
แต่ต้องมีมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
จะเป็นห้างสรรพสินค้าหรือว่าสถานประกอบการอะไรก็แล้วแต่
เป็นกลุ่มโซนสีเหลืองกลุ่มนี้คือกลุ่มความเสี่ยงกลางนะฮะ
เปิดให้บริการได้ต้องมีมาตรฐานป้องกันและต้องเป็นไปด้วยความระมัดระวัง
และสามฮะอันนี้คือโซนสีแดงกลุ่มความเสี่ยงสูง
ไม่สามารถเปิดให้บริการได้คือยังต้องปิดต่อไป
เบื้องต้นนะครับทางสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
เสนอว่าให้ทดลองนำร่องก่อนในการเปิดพื้นที่ที่เป็นโซนสีเขียว
สัก สามสี่ จังหวัดก่อนเพื่อประเมินผล
ว่ามันจะทำให้มีการแพร่ระบาดการติดเชื้ออะไรเพิ่มขึ้นตามมาหรือไม่
ส่วนการเปิดห้างในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลซึ่งก็มีคนอยู่เยอะนะฮะ
ตรงนี้นะครับทางประธานสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
ว่าก่อนหน้านี้ทางห้างสรรพสินค้าก็มีมาตรการที่เข้มงวด
สูงกว่ามาตรฐานที่ทางสาธารณสุขกำหนดอยู่แล้วหากจะเปิดบริการ
ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าศักยภาพของห้างนั้นจะสามารถควบคุมเข้มงวด
และรักษามาตรฐานความปลอดภัยได้มากน้อยแค่ไหน
ถ้าในกรุงเทพก็ต้องแล้วแต่ผู้ว่าที่จะตัดสินใจ
พื้นที่สีเขียวที่เราไปดูเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าจะดูจากจังหวัดที่ไม่มีรายงาน
ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าในช่วงสิบสี่วันที่ผ่านมาข้อมูลณวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพัน
ก็คือวันนี้มี สี่สิบหก จังหวัดนะฮะสิบสี่ วันที่ผ่านมาไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่เลยนะครับ
อย่างเช่นกาญจนบุรีสุพรรณบุรีพระนครศรียุธยายะโสธรร้อยเอ็ดและก็ระยองนะฮะ
ส่วนพื้นที่สีแดงกลุ่มความเสี่ยงสูงถ้ายึดตามสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยประเมินเนี่ย
อันนี้คงจะยังเปิดอะไรไม่ได้นะครับข้อมูลคือมีสิบเอ็ดจังหวัดที่ยังมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่ทุกวัน
กรุงเทพนนทบุรีภูเก็ต ชนบุรียะลาปัตตานีสงขลากระบี่นราธิวาสขอนแก่นและชุมพร
แต่ณเวลานี้ก็ยังไม่ได้มีการปลดล็อกอะไรหลายคนคือโอ้โหคิดว่าหนึ่งพฤษภาคมเราจะได้ไปเดินห้างกันแล้ว
จะมีการปลดล็อกแล้วนายกรัฐมนตรีก็เลยบอกว่าใจเย็นอย่าเพิ่งกดดันรัฐบาล
ตอนนี้ให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปหารือกันก่อนแล้วก็เสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
ส่วนพรกรฉุกเฉินก็ยังไม่ได้มีการต่ออายุเดี๋ยวน่าจะเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันอังคารหน้า
ดังนั้นวันนี้ยังไม่มีอะไรออกมาเพิ่มเติมในเรื่องของการปลดล็อกนะคะ
คือการปิดทั้งหมดนะขณะนี้คือเขากำหนดไว้ถึงสามสิบเมษายน
แต่จะเปิดได้หรือเปล่าใกล้วันท่านรอฟังข่าวอีกที
ดังนั้นตอนนี้ยังยังไม่ได้แบบเออจะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแล้วอะไรอย่างนี้ยังบอกอย่างนั้นไม่ได้เต็มที่นะคะ